มาดูกันต่ออีกหนึ่งความคืบหน้าเป็นเหตุการณ์ที่หลายคนก็เอาใจช่วยแล้วก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับ

อายุเพียงแค่สามขวบเท่านั้นเองหายไปนานวันนี้ก็เข้าวันที่หกแล้ว
ครอบครัวก็ร้อนใจครับก่อนหน้านี้
ขอให้หลายหน่วยงานสื่อมวลชนแล้วก็หน่วยงานต่างออกตามหา
วันนี้พบน้องดีเจแล้วนะครับพบว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
หายตัวไปอยู่บริเวณหลังบ้านห่างจากบ้านไปประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตร

โดยมีสุนัขนำทางซึ่งถือว่าเป็นเพื่อนรักชื่อเจ้าโจ้เนี่ย ค่ะ
นำทางไปจนนำไปสู่การค้นหาตัวของน้องดีเจได้สำเร็จในวันนี้ครับ
และเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ต
ร่วมกันออกค้นหาน้องดีเจครับหรือเด็กชายเจษฎากรชัยโย
อายุ สาม ขวบ เก้า เดือนนะครับที่หายออกจากบ้านตั้งแต่วันที่ สาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ
และนางสาวสวรรคชัยโยแม่ของน้องดีเจ
ก็ขอความช่วยเหลือผ่านทางสื่อต่าง
วันนี้เจ้าหน้าที่นั้นระดมกำลังกว่าร้อยคน

ซึ่งก็เป็นป่าละเมาะติดกับสวนผลไม้และภูเขานะครับ
เนื่องจากว่าเป็นจุดเดียวที่ยังไม่ได้มีการค้นหา
นายสุจิตชัยโยตาของน้องดีเจและเจ้าโจ้สุนัขเพื่อนรักของน้องดีเจนะครับ
ก็ร่วมออกค้นหาในครั้งนี้ด้วย
เวลาผ่านไปประมาณสองชั่วโมงเสร็จครับ

เพราะว่าไม่คิดว่าน้องดีเจนั้นจะเดินขึ้นไปบนภูเขาสูงชันได้
เพราะอายุแค่สามขวบเศษเท่านั้นนะครับ
ขณะที่นายสุจิตตาของน้องดีเจนั้นก็ยังคงมุ่งมั่นค้นหาหลานชายครับ
โดยก็ไหว้บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนะครับ
ตามความเชื่อบอกเจ้าป่าเจ้าเขา เป็นระยะระยะตลอดทาง
เนื่องจากว่ายังคงเชื่อว่าหลานชายอยู่บนภูเขาแห่งนี้ครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่นั้นได้ยินเสียงนายสุจิตร้องตะโกน
อยู่ห่างจากถนนไป สองร้อย เมตร
เจ้าหน้าที่เข้าไปถึงก็พบชาย

ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที เจ้าหน้าที่
พบตัวน้องดีเจอยู่ในพงหญ้าใกล้กันกับลำทานนะครับสภาพอิดโรย
ลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็มีบาดแผลจากยุงแล้วก็แมลง
ช่วยกันนำตัวขึ้นมาอย่างทุลักทุเล
ก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
ท่ามกลางความดีใจของครอบครัวโดยเฉพาะผู้เป็นแม่ครับ
ล่าสุดนี้อาการน้องดีเจปลอดภัยแล้วนะครับ
ของผู้เป็นแม่แล้วก็คนที่เล่าถึงบรรยากาศในการค้นพบน้องดีเจนะครับ
เจ้าของสวนบอกว่าเห็นน้องดีเจมาสามวันแล้ว
แต่คิดว่าเป็นลูกของแรงงานชาวพม่า

ตาของเด็กซึ่งเป็นอดีตลูกน้องมาถามหา

ซึ่งตำรวจก็จะเชิญตัวไปสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของน้องดีเจหรือไม่

บอกว่าเจ้าโจ้สุนัขเพื่อนรักของน้องดีเจเป็นผู้นำทางไปเจอ
ทุกคนก็กลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ครับ
พร้อมทั้งเข้าไปขอบคุณเจ้าโจ้สุนัขของน้องดีเจด้วยนะครับ
ที่สุดท้ายก็นำน้องดีเจกลับมาสู่อ้อมอกของครอบครัวได้อีกครั้งครับ
หนึ่งในทีมค้นหาครั้งนี้นะครับ
ที่สร้างความปลื้มอกปลื้มใจให้กับครอบครัวของน้องดีเจ
นั่นก็คือทีมกู้ภัยมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตนะครับ
ปฏิบัติการค้นหาในครั้งนี้เป็นอย่างไร

กับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครของมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตครับ

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผม

ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยทางทีมกู้ภัยทราบอาการน้องดีเจไหมครับ

ครับผมตอนนี้อยู่ในมือแพทย์เป็นที่เรียบร้อย
ก็น้องน่าจะดีเอ่อน่าจะปลอดภัยครับผม
ครับ คือหลังจากที่เราพบน้องดีเจแล้ว

หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้เจอน้องดีเจอีกเลยถูกไหมครับ

ตอนนี้น้องอยู่ในห้องออฟเสิร์ฟครับผม
เยี่ยมมาช่วงเวลาไหนครับก่อนหน้านี้
ก็เข้าไปเยี่ยมตอนที่ว่าเรานำส่งเสร็จเรียบร้อย ครับ
สักประมาณครึ่งชั่วโมง
เราก็ได้เดินเข้าไปดูน้องดีเจครับผม

ถ้าพูดถึงการค้นหาน้องดีเจในครั้งนี้เนี่ย
การทำงานการวางแผนของทีมกู้ภัยเนี่ย
เบื้องต้นเราวางแผนยังไงบ้างครับ
ก็จากมูลนิธิกุศลธรรมของเรา
ก็ได้วางแผนส่งข้างล่างนะครับ
ตรงที่บ้านหลังใหญ่
ว่าเราจะเดินเข้าไปปูพรมค้นหาครับผม

รัศมี การค้นหาตอนแรกเราวางแนวทางไว้ไกลแค่ไหนครับ คุณประสบ
จากบ้านและพื้นที่โดยรอบ
ก็ที่วางแนวทางก็ประมาณสี่ถึงห้ากิโลครับ
หน้าถึงจุดจุดยอดเขาเล็กๆด้วยครับผม
คือโดยรอบบ้านวางรัศมี สี่ถึงห้า กิโลเมตร

จุดพื้นที่หลังบ้านป่าละเมาะตรงจุดที่พบน้องดีเจ

เพราะว่าทางทีมค้นหาอีกชุดหนึ่งได้ขึ้นไปบนยอดเขา

ค่ะ คือหมายถึงว่ามีทีมค้นหาขึ้นไปหาตรงจุดนั้นแล้วก่อนหน้านี้เหรอคะ?

ไม่ครับผมเราเรายังไม่ได้ลง

คือถึงยอดเขาแต่ว่ายังไม่ได้ลงไปจากเนินเขาใช่ไหมคะ?

ครับผมตอนนี้เนี่ยเราพอจะทราบสาเหตุการหายตัวไปครั้งนี้ของน้องดีเจบ้างหรือยังครับ
คุยกันกับครอบครัวคุยกันกับบุคคลที่เกี่ยวข้องหรือยังครับว่าน้องหายไปจากบ้านได้ยังไง
และใช้เวลาเกือบหกวันเนี่ยเป็นอยู่ยังไงในป่าครับ
ตอนที่เราได้เจอน้องนะครับ
ก็น้องเขาไม่สามารถพูดอะไรได้

เราเข้าไปช่วยเหลืออย่างเดียวครับ
เพราะว่าตามกำลังที่ขอมาครับผม
อุปสรรคสำคัญในการค้นหาตัวน้องดีเจครั้งนี้มีอะไรบ้างคะ
อุปสรรคก็คือมีย่ารกทึบอะครับเป็นป่าแล้วก็เอ่อเป็นสวน
เล็กๆน้อยๆครับผมแล้วก็ทางชันมากครับประมาณ สี่สิบห้าถึงสามสิบห้าองศาครับที่เรา
คือในแง่ถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่เดินเนี่ยก็ค่อนข้างจะลาดชันสูง
แล้วก็ค่อนข้างจะหวาดเสียวพอสมควรถูกไหมครับ
เปรียบเทียบกันถ้าหากว่าเป็นเด็กอายุสามขวบเศษๆเนี่ย
อันตรายแค่ไหนครับ ถ้าเกิดว่าเราลองลองลองลองลองประเมินดูฮะ
ก็ยังเหนื่อยหอบไปตามตามกันเลยครับ ค่ะ
สภาพตอนที่เจอน้องนะคะนอกจากรอยแผล
จากการถูกแมลงกัดต่างๆแล้วเนี่ยมีบาดแผลอื่นๆที่ฉกรรจ์บ้างไหมคะ
ไม่มีบาดแผลชะกันครับมีบาดแผลที่ว่าน้องดีเจเท้าเขาจุ่มน้ำเป็นเวลานานนะครับผม
แล้วจะเปื่อยหมดเลยครับที่เท้าของน้องทั้งสองข้างครับผม ค่ะอ๋อ ครับ
จุดที่พบน้องดีเจเนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่าเราวัดระยะทางกับบ้านเนี่ย
ไกลกันตกลงแล้วกี่กิโลเมตรฮะ
ประมาณสามถึงสี่กิโลเมตรนะครับผม อืม สามถึงสี่
กิโลเมตรเลยนะฮะ ครับผม ค่ะ
ทีมกู้ภัยเนี่ยค้นหามาอย่างต่อเนื่องก่อนหน้านี้ทุกๆวันถูกไหมครับ
แต่ว่าทำไมก่อนหน้านี้ถึงหาไม่พบในพื้นที่จุดนี้ฮะกินเวลา ห้า วันจนเข้าสู่วันที่
ครับผมตอนช่วงนั้นเราได้รับแจ้งจากว่าจากญาติแล้วก็จากคุณตา
ว่าได้เข้าค้นหาทางจุดนี้แล้วค้นหาทางจุดอื่นแล้ว
ทีนี้ทางเราก็ได้รับประสานงานจากมูลนิธิกระจกเงา แล้วก็จากสภวิชิตนะครับ
ส่งกำลังค้นหาในวันนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้การค้นหาคือเป็นไปด้วยญาติญาติเองนะคะ
แต่ว่าทางหน่วยกู้ภัยเพิ่งที่จะลงพื้นที่ตรงจุดนี้ในวันนี้จนเจอ
ครับผมถูกต้องครับ
ครับผมได้ครับ พูดคุยสอบถามเพียงเท่านี้นะครับ

หนึ่งในเจ้าหน้าที่อาสาสมัครของมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตนะครับ
ก็ไปร่วมค้นหาจนค้นพบน้องดีเจในวันนี้ ค่ะ
วันที่ผ่านมาก็ออกปูพรมค้นหาแล้ว
แต่ว่าก่อนหน้านี้เองก็กระจายกันค้นหาเป็นจุดไป
จุดที่พบน้องดีเจอยู่ในลำทานด้วย
คือนอกจากขึ้นเขาแล้วนะครับคุณผู้ชมจินตนาการ

แล้วก็มาอยู่ที่ลำทานจากจุดลำทานไกลจากบ้านก็ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตร
ซึ่งทางด้านของหนึ่งในอาสาสมัครกู้ภัยบอกว่าเป็นผู้ใหญ่เองเนี่ย

ถ้าเป็นเด็กสามขวบเองก็ยังจินตนาการไม่ถูกเหมือนกันว่า
เหนื่อยขนาดไหนเพราะว่าหนึ่งระยะทางก็ไกล

แต่ว่าตอนนี้อาการน้องดีเจปลอดภัยแล้วนะครับ

บาดแผลก็เป็นแบบบาดแผลถลอกเล็กน้อย

จะเกิดจากอะไรนั่นเองนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญเตือนไปยัง
พ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กด้วยนะคะ
ต้องระมัดระวังเด็กอายุแค่นี้

กำลัง กำลังสนแล้วก็

ไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพหรือในพื้นที่ชนบทแบบนี้
ก็ตามปล่อยไว้ลำพังไม่ไม่ควรอยู่แล้ว